ได้ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้ามาในไทย
ของนักท่องเที่ยวจีนนั้นค่อนข้างที่จะถูกมากทีเดียวนะครับ
ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดคนไทยจะไปเที่ยวจีนบ้าง
ตามเส้นทางเหมือนที่คนจีนเข้ามานี่แหละครับ
อย่างไรบ้างนะครับ ไปดูค่าใช้จ่าย

อันดับแรกเราก็ต้องเดินทางเข้าไปที่ประเทศลาวก่อน
เพราะว่าผ่านด่านจะเข้าไปจีนต้องผ่านลาวนะครับ
ก็มีค่าประกันรถยนต์ค่าตำรวจค่าภาษีค่าธรรมเนียม
รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคัน
อันนี้คือที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางลาวนะครับ
ทีนี้มีค่าใช้จ่ายเมื่อจากลาวเข้าไปจีน

ที่จะเห็นนะครับมีค่าขออนุญาตเข้าจีน

นี่ตรงนี้ครับค่ามัดจำรถศุลกากร ห้าหมื่น หยวน
ตัวนี้จะต้องจ่ายประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อคัน
แล้วก็จะคืนให้เมื่อเดินทางกลับมาแล้วครบหนึ่งเดือน

ค่าธรรมเนียมที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางจีนนั้น
อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทต่อคัน
จากนั้นแล้วเวลาในการที่จะขอเข้าไป
ถ้าจะเข้าไป สิบสอง ปันนาต้องใช้เวลาในการขอล่วงหน้า สิบห้า วัน
คุนหมิงยูนนาน หนึ่ง เดือน
หรือว่าถ้าจะไปมณฑลอื่นก็จะต้องขอล่วงหน้านานถึงสองเดือน

ที่ต้องมีการเก็บค่าธรรมเนียมเหล่านี้แพง
เพราะว่าป้องกันที่จะไม่ให้มีการลักลอบ
นำเอารถเข้าไปขายอย่างประเทศจีนนะครับ